ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ชูวิตตีแสกหน้า
ต้อนรับสัปดาห์ของการทำงานด้วยประเด็นที่ตอนนี้
ทั้งครอบครัวของนักศึกษาไทยผู้ที่เสียชีวิต
ยังสิประสบอุบัติเหตุนะคะ
อยู่ที่ ประเทศสหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ก็ยังหาข้อมูล
แล้วก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าทำไมยังไม่ได้

คือล่าสุดมันมีคลิปออกมาเห็นเขาบอกว่า
เหมือนมีร่างกายคนเคลื่อนไหวในรถคุณชุวิต

ท่านผู้ชมครับท่านที่มีบุตรหลาน

ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นผมคุ้นเคย

ตอนที่ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ
มีครอบครัวอยู่ที่นั่น

นะครับคือประเทศสหรัฐอเมริกานี้

และสหรัฐอเมริกามีอยู่ ห้าสิบ รัฐ ค่ะ

คาลิฟอร์เนียรัฐเดียวเนี่ยนะครับ

จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ภูกระดึงเปรียบเทียบกันได้อย่างนั้นครับ

ในนั้นก็จะมีต้นไม้
มีน้ำตกมีภูเขา
ที่ยิ่งใหญ่มโหลานก็คือที่

เรียนเสร็จในระหว่างที่พัก
สอบเสร็จก็อยากจะไปพักผ่อนล่ะครับ อืม

เป็นลักษณะแบบนี้ครับคุณนิวครับ

ใช้ที่สหรัฐอเมริกาได้ครับ เดี๋ยวนี้

ผมขอเช่ารถผมต้องมีสองอย่างด้วยกัน

ต้องมีบัตรเครดิต
อย่างที่สองต้องมีใบขับขี่

ก็ได้ครับไม่หมดอายุ

เอ้าแล้วใบขับขี่ไทยเนี่ยฝรั่งมันรู้เรื่องเหรอ
อเมริกานี่มันช่างฉลาดจริง

มันมีตัวอย่างของใบขับขี่ไทย

ผมเคยไปเอาไปบอกว่ายูจะรู้เหรอ

ฝรั่งเนี่ยเอาไปดูเปิดแฟ้มดูเลยครับของประเทศ

การเช่ารถเนี่ยก็จะเช่าสามวันห้าวัน

ก็จะ ยึดถือใบขับขี่ของประเทศไทยได้ นะครับโดยใช้ใบขับ สำหรับ ใบขับขี่นี้ค่ะ

ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับของรถเช่าต่างๆสิ่งถัดมาก็คือ นอกจากทำประกันพันนั้นหนึ่งแล้วค่ะ
ถ้าจะเอาถูกลงก็ทำประกันชั้นสอง
พยานชั้นสองก็คือรับผิดชอบให้เฉพาะฝั่งตรงข้าม

คือประเทศสหรัฐบังคับว่าคุณต้องทำประกัน

หรือจะเอาประกันแบบชั้นสองหรือเอาประกันแบบชั้นหนึ่ง
ผมเข้าใจว่านักศึกษาทั้งสองท่านก็ต้องทำประกัน
เพราะว่าเช่ารถเขาบังคับให้ทำอยู่แล้ว
ทีนี้ประเด็นถัดมาเมื่อเวลาไปเที่ยวเนี่ย

ดังนั้นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดครับ

ทีนี้สถานที่เนี่ยที่เขาบอกว่ามันคนไปเที่ยวเนี่ย
ทำไมเนี่ยถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยเนี่ย

ท่านผู้ชมครับโอ้โหถ้าตกเอวอย่างนี้
เราก็ต้องมีกู้พงกู้ภัยนะครับ
ตำรวจตำรวจทหารคงจะไปกันเยอะแยะไปหมด
ทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำถึงกับคนไทยดูแล้วเหมือนกับแบบ

ไม่ให้ความสำคัญท่านทูตไปบอกอย่างนี้รับไม่ได้
มันมีความแตกต่างกันครับซึ่งผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักเล็กน้อยนะครับ

ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างที่บอกว่าคนที่เข้าไปในป่าไปเที่ยวเขาไปเดินเขา

ว่าลงทะเบียนหมายความว่าถ้าไปเดินนะอันนี้กรณีนี้เป็นอุบัติเหตุ
คนละกรณีกับที่ผมเล่านะฮะถ้าไปเดินป่าเนี่ย
เขาต้องไปลงทะเบียนไว้ว่าจะไอจะไปเดินป่าในนี้นะ
วันถ้าไอเดินสองวันเสร็จกลับมา
ลงทะเบียนไว้ว่าจะเดินเข้ามาในป่านี้นะครับ
ทางกรมอุทยานของเขาก็จะส่งแผนที่ให้นะครับ
อาจจะกลับมาวันไหนถ้าไม่กลับมาเนี่ย
เขาก็จะรู้เขาก็จะไปอาจจะไปออกตามเอ๊ะทำไมหายไปนะครับ
ในกรณีของนักศึกษาทั้งสองคนเนี่ยเป็นคงเป็นอุบัติเหตุครับเป็น
เหตุตกไปในบริเวณนั้นทีนี้ มาตรฐานของการ
เรียกว่ามาตรฐานในการที่ตามหาเนี่ย
ฝรั่งกับไทยนี่ต่างกันนะครับ
ต่างชาติน่าจะดีกว่าน่าจะเข้มงวดน่าจะดู
คือจะมองว่าดีกว่าเนี่ยก็คงจะเครื่องไม้เครื่องมือดีกว่า
แต่การมองถึงขั้นตอนเนี่ยฝรั่งก็นึกถึงชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะครับ
เวลาผ่านไปเนี่ยก็คงคิดว่าเอ๊ะ คงจะ ชีวิตคงจะ
โอกาสที่จะรอดชีวิตคงจะน้อยลงนะไม่ใช่บอกไม่มีนะครับ
ของไทยเราก็จะบอกว่ามีขอให้มีปฏิหารนะครับ
ฝรั่งก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับฝรั่งเขาไม่ได้คิดว่า
ตรงนี้เขาคิดถึงมาตรฐานของคนที่จะลงไปช่วยเหลือ
จำกรณีหลายกรณีได้ไหมครับคนไทยเราอาจจะรีบไปช่วยเหลือ
พอช่วยเหลือปรากฏว่าคนไปช่วยก็เสียชีวิตเข้าไปอีก
ฝรั่งเขาคิดไม่เหมือนกันดังนั้นพื้นที่เนี่ยตรงนี้
ลักษณะเป็นยังไงนะครับบริเวณพื้นที่เป็นอย่างนี้ครับ ค่ะ
เป็นหุบเขาฮะ อ่านี่เป็นเขานะ นี่เป็นเขานะ
อย่างนี้นะ ที่ถนนอยู่ตรงนี้ครับ สองลูกนะครับ
เมื่อเขาขับไปตกไปก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ
เมื่อเวลามีฝนตกหรือน้ำหิมะเนี่ยตามเขาที่ละลายลงมาเนี่ย
น้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้ก็จะท่วมถูกไหมครับ
บินยากไหมครับ มันแคบอะค่ะ
และลมในบริเวณนี้เนื่องจากเป็นช่องลมนะครับ
ลมก็จะแรงมากคือผมเดินทางบ่อย
และ National Park ต่างผมก็มักจะรู้จักคุ้นเคย
บริเวณนี้ก็จะมีความแรงของลมเยอะ

ทางประเทศสหรัฐอเมริกาจะคำนึงถึงมาตรฐาน

งั้นกลายเป็นว่าเขาก็จะเสียชีวิตด้วย
ดังนั้นเขาเลยรอเวลาว่าให้น้ำลดลง

ดังนั้นเขากำหนดไว้วันที่เก้าสิงหา

เพราะเขาดูแล้วลมแรงน้ำยังท่วมอยู่

ยิ่งคุณชุวิตได้วิเคราะห์แบบนี้แล้ว

รางวัลละหนึ่งตัวนะคะแจกให้กับคุณผู้ชม
หลายท่านได้รับแล้วเอาไปใส่แล้วเรียบร้อย
แต่ถ้าใครอยากจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยนะคะ

ส่งความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวต่าง

ติดแฮสแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วย

แจกให้กับคุณผู้ชมส่งถึงบ้านเลย
กันตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ

ส่วนรายชื่อใครโชคดีใครได้ไปรอดูทาง
เนี่ยคุณนิววันนั้นผมไปเดินตลาดห้วยขวาง

เขาก็มาบอกเขาอยากได้เสื้อมากชูวิทย์
ทำยังไงผมก็ไม่ได้พกเสื้อมา

แล้วก็ประชาชนเขาใครเขาบอกดูรายการไทยรัฐทีวี

บอกว่าแหมชูวิทย์เสื้อตัวนึง
วันหลังผมก็ไม่ได้แล้วต้องพกไว้ซะหน่อย

คือคุยเรื่องนักศึกษาสองคนนะครับ
ที่ไปประสบอุบัติเหตุก็น่าเห็นใจทางครอบครัวนะครับ
ต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษาต่างวัฒนธรรม
คุณนิวครับถ้าผมเปรียบเทียบให้กับท่านผู้ชมฟังง่าย

คนไทยเนี่ยคนเนี่ยกลัวรถนะครับ

คนกลัวรถหมายความว่ารถวิ่งเนี่ยคนไทยเราหยุดนะฮะแม้กระทั่งจะข้าม
ไฟแดงเนี่ย ตรงทางม้าลายเนี่ย คนยัง ต้องรอ เลย กลับกัน ครับที่อเมริการถกลัวคนครับ คนก็ยังกลัว เออ

พอเห็นคนมาปุ๊บรถจอดชะลอเลยครับ
ฉะนั้นมันคนละลักษณะกันนะวัฒนธรรมแตกต่างกันที่ผมเล่าให้ฟัง
มาตรฐานของการช่วยเหลือชีวิตเนี่ย
เมื่อเขามองเห็นแล้วว่าผ่านไปหลายวันสภาพรถเป็นอย่างนั้นเนี่ย
และก็พื้นที่อันตรายต่อการลงเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาคำนึงถึงชีวิตของเขามากกว่า
เพราะว่าการที่ไปสูญเสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุนั่นอย่าไปแบ่งว่าเป็นคนต่างชาติ
ผมไม่คิดอย่างนั้นครับประเทศสหรัฐอเมริกามีมาตรฐานเรื่องนั้นพอสมควร
คนที่ไปอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์วัฒนธรรมค่ะ
เขาบอกว่าที่นั่นมีคนต่างชาติเนี่ยทุกๆสามคนจะมีคนต่างชาติคนหนึ่งเสียด้วยซ้ำนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปแบ่งถึงเรื่องการเชื้อชาติเนี่ยผมก็คงจะไม่จริง
แต่ผม เข้าใจว่ามาตรฐานและการเรื่องการที่การ ให้ความช่วยเหลือเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูง อืม ให้ความช่วยเหลือ

ถูกต้องครับเขาคำนึงว่าถ้าเกิดเขามีอันตรายเนี่ยเขาจะลงไปช่วยเหลือเนี่ย
ชีวิตของผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็คงจะไปกันมีหน่วยแพทย์หน่วยพยาบาลหน่วยกู้ชีพก็คงจะอันตรายไปด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะเลือกล่ะครับดังนั้นก็ต้องรออีกสองวัน
ที่เขายืนยันว่าอีกสองวันนะครับรอให้ลมสงบรอให้น้ำลดลงมาแล้วก็ถึงจะเข้าลงไปช่วย
ดังนั้นคนก็อาจจะมองว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยต่างกันนะครับประเทศไทยมาตรฐานเราเนี่ย
คือเราเข้าไปช่วยเลย ช่วยทันทีฮะทุกคนเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่เข้าไปช่วยโดยไม่ดูอะไร ช่วยทันทีเลย
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็พบนะฮะถ้าจำได้เรื่องนี้ ถ้าจำเรื่องนี้ได้ก็ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็มีหน่วยงานของรัฐหน่วยหนึ่งนะครับ

และก็มีลำที่สามเข้าไปช่วยก็ตกอีกครับ
อันนี้คือมาตรฐานซึ่งเห็นแล้วว่าแตกต่างกันผมไม่ได้ว่าประเทศไทยไม่ดี
แต่ว่าน้ำใจของคนไทยเนี่ยถ้าไปเทียบกับฝรั่งนี่แน่นอนฮะ

เรามองในเรื่องของมนุษยชนในเรื่องของชีวิต
องดูว่าเขาอาจจะรอดแม้กระทั่ง๑๐

เอาตัวมาไม่ได้เอาร่างกายออกมาก็ยังมาทำพิธีศาสนาอะไร
แต่ฝรั่งไม่คิดอย่างนั้นนะครับฝรั่งคิดว่าตายไปแล้ว
ไอ้คนที่อยู่ลงไปช่วยเนี่ย

ต้องรักษาคนที่ยังมีชีวิต
มีมาตรฐานในการไปช่วยชีวิตคนดังนั้นก็เลยรอ

ระหว่างวัฒนธรรมและมาตรฐานในการช่วยที่แตกต่างกัน

ถามว่าถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเนี่ยพื้นที่ใหญ่โตอย่างนั้นเนี่ย
แน่นอนครับเครื่องไม้เครื่องมือหรือเฮลิคอปเตอร์
หน่วยแพทย์หน่วยพยาบาลหรือการเข้าไป

โอ้โหปีหนึ่งไม่ใช่น้อยนะครับ ทั้งทั้งประเทศ ค่ะ
รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคงจะมีเป็นร้อยที่
นะครับคาลิฟอร์เนียรัฐเดียวยังมี สิบเก้า ที่

เพราะฉะนั้นคนที่เดินทางเข้าไปเป็นล้านล้านคน
โดยเฉพาะคนต่างชาติสหรัฐอเมริกานี่
ก็ชอบมีการเดินทางเข้าไปในวรรณอุทยาน
พักผ่อนไปเดินทางไปเที่ยวไปปิ๊กนิกไปตั้งแคมป์ไปเดินเขาเยอะครับ
ค่ะ อากาศดีชมธรรมชาติสวยๆที่แตกต่าง
ระวังนะครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ยพื้นที่เนี่ยเป็นหุบเขาสูงนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ในหุบเขาสูงการ เดินทางเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ ครับก็อาจจะมีอุบัติเหตุ นะครับค่ะ อืมอืม
เรื่องนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวกับยังไม่ยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมก็หวังว่าถ้าเรามีปาฏิหาริย์ได้
คุณนิวก็ขอให้มีปฏิหารนะครับอาจจะหลบอยู่ในป่าในเขานะครับว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในรถ
เพราะว่า เขามองไม่เห็น เนื่องจากว่าไอ้แอร์แบ็กเนี่ยมันแตกทุกตัว แล้วมันก็บังอืมค่ะ อืม
เขาว่าเขาจะใช้โดรนเนี่ยลงไปเพื่อดูพื้นที่ ไปถ่ายวีดีโอถ่ายภาพนิ่ง
ลมแล้วก็ยังแรงอยู่อาจจะมองไม่ทราบนะครับ ก็ลองรอดูฮะ เดี๋ยววันที่เก้า
เรารอความคืบหน้ากันอีกทีนึงนะคะว่าจะช่วยเหลืออย่างไรคราวนี้
มีเรื่องอะไรที่มัน เกี่ยวข้องกับเรื่องคล้ายๆลักษณะนี้ก็คงเป็นเรื่องการเดินทาง
ประเทศไทยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะที่ทั้งนักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้าออกประจำ
ทั้งคนไทยในต่างแดนไปเที่ยวมาแล้วกลับมาก็ต้องผ่านด่านตอม
มันมีประเด็นขึ้นมาสิคะคุณชูวิทย์

คือท่านผู้ชมครับในประเทศไทยเนี่ยมีสนามบินอยู่สองที่
สนามบินที่เรียกว่าสุวรรณภูมิซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติ
สนามบินดอนเมืองก็สนามบินนานาชาติเช่นกัน
ประกอบกับจังหวัดอื่นที่เป็นจังหวัดใหญ่เช่นภูเก็ตเชียงใหม่
ก็คือสนามบินนานาชาติคำว่าสนามบินนานาชาติหมายความว่ามีจาก
ประเทศอื่นบินตรง ปัจจุบันบินตรงไปภูเก็ตบินตรงไปเชียงใหม่
บินตนมากรุงเทพก็ลงที่สวนภูมิก็ได้ลงที่ ดอนเมืองก็ได้นะครับดอนเมือง
อนเมืองเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนกับว่ามันจะคับแคบนะครับ
จริงเนี่ยนะผมพูดอย่างที่คุณนิวพูดตอนเมื่อกี้เนี่ย
ก็ถูกต้องครับประเทศไทยเป็นประเทศท่องเที่ยวนะครับ
ถ้าเราไม่แก้ไขเรื่องการนี้ ตมนี่ก็คือหน้าด่านนะฮะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง นะครับก็อยู่ภายใต้อ่า อืม
บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทีนี้ตมนี่ไม่ได้เป็นคนจัดคิว
ถูกไหมครับการท่าทำไมครับการท่าก็จัดคิวมีเครื่องบินมาลงนะครับ
เมื่อมาลงแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่อยู่ในคณะนิติราษฎร์ ค่ะ
คนก็ไปว่าเรื่องการมงการเมืองถ้าเราแยกการเมืองออกจากกัน
คือเราไม่ไปพูดว่ามันเป็นการเมืองแต่พูดเรื่องของปัญหา อืม
ของสนามบินดอนเมืองนะครับเขาบอกว่าอาจารย์ท่านนี้ไปรอรับภรรยา ค่ะ
และภรรยาเนี่ยก็เดินทางมานะครับจากสิงคโปร์
ปรากฏว่ามาลงที่ดอนเมืองไปรอเอาสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
แล้วก็มีคนรออยู่เป็นพันคน มีรออยู่เป็นพันคนการเดินทางเนี่ย
เหนื่อยลงมาถึงต้องไปรออีกสี่ห้าชั่วโมง
ไหนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศท่องเที่ยวลงมานี่ก็ไม่อยากจะอยู่แล้ว
ประเทศเฮงจุดจุดจุดจุดนะครับก็พูดทำนองเดียวกับเอ่อ
น้องอิมเมจที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมพูดไปประเด็นอย่างนี้เนี่ย
ถ้าเราตัดเรื่องการเมืองออกเรามามองดูว่า
มันเป็นปัญหาจริงไหมประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
ผมไปภูเก็ตเมื่อเสาร์อาทิตย์ก่อนก็เห็นนักท่องเที่ยวฝรั่งฝรั่ง
คนจีนเนี่ยมากมายมหาศาลสายการบินเต็มทุกเที่ยวนะครับ
ถ้าเราทำคือประเทศไทยเนี่ยถ้าใครบอกว่าเป็นเมืองเกษตรกรรมเนี่ย
ก็คงจะคงจะพูดได้แต่ถามว่ารายได้จริงเนี่ย
ของประเทศไทยมาจากการท่องเที่ยวล้วนมากกว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
การโรงแรมนะครับสถานที่ศูนย์การค้าหรือร้านอะไรต่าง
นะครับก็พึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ
ถ้าสนามบินดอนเมืองเนี่ยต้องรอ สี่ห้า ชั่วโมงจริงกับคุณนิว
ท่านผู้ชมครับ ถามว่า เออมันจะ ถูกไหม ค่ะจะ สูญเสียรายได้ไป เท่าไหร่
ฝรั่งต่างชาติเนี่ยถ้าเขาเขียนมาผมไปดู
ปรากฏว่ามารอที่ดอนเมืองเนี่ยเขาจะวางแผนไปตั้งสามชั่วโมงแล้วนะ
ก็เหมือนกับขึ้นเครื่องบินสองต่อแล้วครับนะครับบินมาอีกประเทศนึง
ลงที่ดอนเมืองแล้วจะมาจับเครื่องบินอีกลำหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง
นะครับเขาบอกว่าเขาอุตส่าห์วางแผน สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
หมายความว่าลงมาที่ดอนเมืองเนี่ยประมาณสักบ่ายสองนะครับอ่า
จะขึ้นอีกทีเนี่ยห้าโมงเย็น สามชั่วโมงก็เว้นมาแล้ว สามชั่วโมง
แต่ปรากฏว่าคิวเนี่ยยาวมหาศาล อย่างนี้ก็โอกาสตกเครื่อง
แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีคนคอยช่วยเหลือ
ไม่มีการบริหารการจัดการนะครับเขาแนะนำว่าอย่ามาอีกเลยประเทศไทย
ทำนองนั้นนะครับทีนี้ถ้าถามว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยว
ประเทศท่องเที่ยวแล้วเราควรจะวางแผนเรื่องนี้ไหมทางตมเขาแก้ตัวว่ายังไง
เขาก็บอกว่า คือจำนวนพนักงาน ในการที่จะตรวจคนเข้าเมือง
จำนวนถูกลดลง อ่าเขาบอกว่าหัวใจจริงจริงอะ
เขาบอกว่ามันมีเครื่องดีเล ถูกไหมครับค่ะ เครื่องดีเลก่อน
เขามีเครื่องดีเลมีตั้งสิบกว่าไฟล์ลงมาทีเดียวเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขามีไม่เพียงพอค่ะมาตอนดึกเจ้าหน้าที่เขาทำงานเนี่ย
โอ้โหเวรมหาโหด ควงกะสิบหกชั่วโมงบ้างควงกะสิบหกชั่วโมง
อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแล้วประกอบกับลงมาทีเดียวสิบกว่าไฟล์ท
ใครเขาจะไปทำทันเพราะว่ามันดีเลมานะครับ
ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่ามีแผนรองรับไหมเพราะประเทศไทยอย่างที่บอกถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ย
ไม่มีแผนรองรับการดีเลเป็นเรื่องปกติของเครื่องบินไหม
ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะดีเลนเครื่องปกตินะครับ
มีการดีเลย์อยู่เป็นประจำถ้ามีการดีเลย์แล้วเนี่ยทางตมมีการวางแผน
มีการเตรียมคนนะครับแล้วนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของคนที่มาร้องเรียน
มีจดหมายร้องเรียนมาคุณนิวทราบไหมครับเรื่องเกี่ยวกับดอน
ชูวิทย์นะคะ ใช่เขาบอกว่าเนี่ยไอ้ทัวร์จีนมาเนี่ยต้องจ่ายสามร้อย แฟตแท็กแฟตแท็กอะ
จะออกแฟสแท็กอะต้องจ่ายสามร้อยคนหนึ่งสามร้อยไอ้บริษัททัวร์ต่างๆของจีนเนี่ย
เขาก็ไม่อยากให้ลูกทัวร์เข้ามานั่งรอเพราะมาตอนดึกแล้วนะฮะ
มาตีสี่ตีห้ามาถึงก็จะเหมือนเราไปเที่ยวแล้วครับประหยัดค่าโรงแรมตอนเช้าแล้วเที่ยวเลย
เมื่อลงมาแล้วก็ไม่อยากให้ตัวเขารอมีกี่คนสามสิบคนสี่สิบคนก็
คนละสามร้อย สามร้อย สามร้อย ออกแฟสแท็กไป
อันนี้คือนอก นั่นเงินใต้โต๊ะแหละอันนี้ก็มีอีกข่าวที่เขามาบอกว่าก็ร้องเรียนผม
นะครับเรื่องนี้ผมก็ต้องพูดเอาไว้ถ้าเรามีการปรับปรุงแก้ไข
เพราะเราเป็นประเทศท่องเที่ยวเราอาศัยรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
แล้วถามว่าถ้าไฟล์ดีเลแล้วเนี่ยโอ้โหถึงขนาดต้องรอสี่ห้าชั่วโมง
อย่างนี้มันก็ไม่ไหวจริงนะ เราตัดเรื่องการเมือง
อย่าไปพูดว่าอาจารย์คนนี้เป็นอุ้ย เป็นอีกฝ่ายนึง มีความคิดเห็นทางด้านการเมือง
จะมาต่อว่ารัฐบาลเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือใครไปออกความเห็นพวกอย่างนี้
มันจะโดนต่อว่า นะครับหาว่าไปว่ารัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ค่ะ
ผมไม่อยากจะไปพูดเรื่องการเมืองเพราะว่าผมอยากจะพูดเรื่องปัญหา
ถ้าตมที่ดอนเมืองเนี่ยมีปัญหาคนไม่พอก็ต้องจัดคนให้เขา
ถูกไหมครับถ้าคนเจ้าหน้าที่ทำงานสิบหกชั่วโมงไม่ไหวก็ต้องจัดคนให้เขา จะไป ค่ะ
เลนที่ว่างอยู่ไม่มีเจ้าหน้าที่เพราะเหตุผลอะไรอันนี้ก็ต้องชี้แจง
แล้วอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ผมเดินทางไปสหรัฐอเมริกาประเทศฮ่องกงหรือประเทศอะไรก็แล้วแต่
เขาต้องแบ่งอยู่สองฝั่งครับประเทศไทยก็แบ่งนะครับ
แต่จริงก็ไม่ได้แบ่งแต่ว่าเขาก็แบ่งคือ นักท่องเที่ยวต่างชาติ Visitor
เราก็มีสิทธิ์ที่จะเออเข้าช่องไทย นะครับรวดเร็วว่องไวอือฮึ ค่ะ
คนพื้นที่อยู่แล้ว แต่ปรากฏว่ามันไม่อย่างนั้นสิครับนะฮะ
คิวยาวซึ่งเราเป็นเรื่องปกติเพราะเราไปเยี่ยมเยี่ยนเขา
เราไม่ได้ใช้บริการเขาประจำถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยก็ต้องตรวจสอบอะไรกันหน่อย
เขาก็เปิดทางให้โอ้โหเข้ารวดเร็วเลยแต่ประเทศไทยทำไปทำมาเนี่ย
แม้ว่าเขาจะมีรูปให้ดูแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาอำนวยความสะดวกให้
แต่เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่คนเดียวไอ้ช่องนั้นมีสี่ห้าช่องบางคนก็ทำ
ก็ต้องวิ่งไปช่องนั้นช่องนี้ก็ช้าเข้าไปอีกนะครับ

คลากร เครื่องที่ดีเลแผนรองรับ นะครับ เครื่องดีเล แผนรองรับ ไม่มี
ในประเทศที่เป็นประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วไม่มีแผนรองรับบ้างเลยเหรอ
รอสี่ห้าชั่วโมงมันจะควรเหรอครับมันไม่ควร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เราก็ต้องฝากไว้ล่ะครับ ค่ะ
ประเทศต่างบ้านต่างเมืองเขาลงมาก็ต้องเจอตมก่อนแล้วถ้าตมไม่ดี
ไปรออย่างนี้เขาก็ไปเดี๋ยวนี้คนอ่านคอมเมนต์นะท่านผู้ชมครับ

รีวิวเราจะไปกินข้าวเรายังอ่านรีวิวเลยครับ
เพราะฉะนั้นคนก็จะอ่านในมือถือนี่แหละครับ
คอมเมนต์เขาว่ายังไงคนนั้นคนนี้ว่ายังไง
สมมุติว่ากันว่าผมเป็นคนที่ประเทศอื่นผมอ่านว่าลงที่ดอนเมืองนี่ระวังนะ
ไปรอทีสี่ห้าชั่วโมงนะครับ
ถ้าเข้าไปปุ้งเนี่ยต้องรอแบบโอ้โหงำเหงือกเลย

วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ทำอย่างไร
คิดกันต่อแต่ว่าตอนนี้พักกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายแล้วติดตามอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเกี่ยวกับรถนี่แหละ
คุณผู้ชมหลายคนมีรถจะเป็นยังไงช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

พูดถึงเรื่องความเสียหายที่เกิดจากการซื้อรถขายรถจำนำรถมีขึ้นทุกๆวัน
อย่างเรื่องที่คุณชูวิทย์จะตีแสกหน้าก็เป็นเรื่องใกล้ตัวอีกเรื่องหนึ่ง

แปดแสนผมมีให้คุณนิวราคาสองแสนคุณนิวเอาไหม ฮะ
ดิฉันก็ต้องถามแล้วทำไมราคา ถูก คุณไปได้ที่ไหน มา ราคาสอง แสน คือเดี๋ยวนี้ฮะท่านผู้ ชมครับท่านผู้ชมไปเปิดเน็ตดูจะเห็นว่ารถหลุดจำนำ จะมีโฆษณาอยู่ทั่วไปในเน็ตรถหลุดจำนำนะครับสภาพดีนะครับ ค่ะ
แต่ไม่มีทะเบียนคือหมายความว่าคนซื้อก็ต้องยอมรับ

รถคันหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนที่สูญเสียกับการพนันไม่ว่าการเล่นบอล
จะเอารถของตัวเองเนี่ยไปตึง

การไปจำนำเนี่ยก็ต้องเข้าใจเสียก่อนว่า

เหตุผลก็เพราะว่ายังไฟแนนซ์อยู่

เราไม่ใช่ครับคนที่เอาของไปจำนำเนี่ย
รถคันนี้มันเป็นรถที่ยังไฟแนนซ์อยู่ยังผ่อนอยู่
ดังนั้นเราเอาไปจำนำในสิ่งที่เรายังไม่ใช่เจ้าของ
ถูกไหมครับใช่ค่ะเรายังไม่ใช่เจ้าของเพราะว่า
เราเป็นแค่ผู้ครอบครองไฟแนนซ์เป็นเจ้าของรถ
เรายังผ่อนเขาอยู่ระหว่างผ่อนเนี่ยเราเกิดช็อตร้อนเงิน

เงินก้อนแล้วพูดง่ายว่าก็เอารถไป

ไปจำนำซะเลยไปการจำนำเนี่ยเป็นการจำนำที่ผิดนะครับ
ต้องเตือนท่านผู้ชมเพราะว่ามีสถานที่รับจำนำอยู่
โฆษณาในเน็ตแต่ว่าไปรับจำนำกันที่
โลตัสบ้างลานจอดรถที่นู่นที่นี่บ้าง

คนที่ร้อนเงินสองแสนก็กะว่าไปตึ้งแล้วก็ทิ้งเลยล่ะครับ
ไฟนงไฟแนนซ์นะครับไม่ผ่อนอีกแล้วหลบไปเลยหายไปเลย

คนที่ซื้อรถเนี่ยคนที่รับจำนำรถเนี่ย
ก็จะเอารถเนี่ยไปถอดชิ้นส่วนไปขาย
หรือว่าขับไปหนองคายไปมุกดาหาร
เพื่อเอาไปขายถ้าลาวบ้างเขมรบ้าง
หรือว่าเอาไปขายให้กับคนที่สนใจในราคาที่ถูกและกล้าขับ
ผมพูดอย่างนี้นะครับกล้าขับเช่นเอาไม้แขวนเสื้อไปแขวนไว้ข้างหลัง
มีชุดตำรวจชุดทหารไปแขวนไว้
เอาสติ๊กเกอร์เข้า สถานที่ราชการไปติดไว้หน้ารถ
หรือเอาหมวกตำรวจไปวางไว้หน้ารถ
นะครับการขับเนี่ยบางคนก็เอาไปขับทางต่างจังหวัด
ไม่สนใจนะครับต่างจังหวัดเป็นเมืองเล็กนะก็รู้จักกันตำรวจตำรวจ
หรือว่าใช้ทะเบียนปลอม
ทะเบียนปลอมเนี่ยเราเคยเจอนะท่านผู้ชมครับเลยขับอยู่กรุงเทพ ค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจส่งมาว่าไปขับรถเร็วที่เชียงใหม่
ถามว่าเอ๊ะไม่เคยไปเชียงใหม่เลยนี่แต่ทะเบียนเดียวกันครับรถสีเดียวกัน
ก็มันมาจากรถหลุดจำนำนี่แหละครับ
คนซื้อซื้อไปในราคาถูกไม่มีหลักฐานไม่มีทะเบียนไม่มีอะไรต่าง
ไม่มีคู่มือเมื่อซื้อไปก็ไปปลอมทะเบียน
เห็นรถสีขาวที่ไหนปลอมคอทอเท่านี้เท่านี้ก็ไปทำมา

เราเลยเห็นนะว่ารถคันเดียวกันเนี่ยของเรารถแท้แต่มันมีอีกรถอีกคันหนึ่งเหมือนกัน
ทะเบียนมันก็เหมือนกับเรา มันเป็นไปได้ยังไง ค่ะ อืม
พบกันมาเยอะแล้วครับจากการถ่ายรูปเห็นว่ารถวิ่งเร็วตัวอยู่ภูเก็ต
แต่ว่าทำผิดอีก ที่หนึ่ง อืม ไปเจอที่บุรีรัมย์ขับรถเร็วอยู่ที่กรุงเทพ
ไม่เคยมาเลยลักษณะนี้คือรถหลุดจำนำ
ถามว่ามีความผิดไหมผิดแน่นอนครับ
ทางกฎหมายเนี่ยเขาเคยดีกาเคยต่อสู้กันมาแล้ว
ปรากฏว่าคนที่เอารถตัวเองที่ยังไฟแนนซ์อยู่ไปจำนำเนี่ย
คุณนิวทราบไหมครับว่าโดนข้อหาอะไรโดนข้อหายักยอกครับ
คนรับจำนำก็โดนข้อหารับของโจรครับ
คนที่มาซื้อต่อที่บอกว่าสองแสนสามแสนเนี่ยซื้อต่อ
ก็โดนข้อหารับของโจรอีกครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะนี้มันเข้ากับอีกคดีหนึ่ง
ซึ่งเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยก็ปรากฏว่ามีชายประมาณห้าคนนะครับ

ก็พูดง่ายว่าเอารถไปจำนำไว้นะครับ
คนจำนำมันไม่จำนำนานหรอกครับเดือนหนึ่งสองเดือน
ตัวอย่างเช่นสองแสนนะครับ
ถ้าดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบก็หักไว้ก่อนเลยสี่หมื่นให้ไปแสนหก
พอจำนำเสร็จมันก็เอารถไปขายต่อ
สมมุติเราเอาไปขายต่อนะครับ

สามแสน คือได้กำไรมากกว่าที่ตัวเอง

เพราะว่าตัวเองคิดว่าไม่ต้องใช้ทะบงทะเบียนขับรถ
รู้จักตำรวจนะเอาไปขับบ้านนอกนะครับ
ไอ้ทางนี้พอครบเดือนสองเดือนมันก็มาเอารถคืน

และส่วนมากในสถานที่ก็ไม่ได้มีเต็นต์รถหรอกครับ
สถานที่ที่ลานจอดรถโลตงโลตัสบิ๊กซีนะครับ
แล้วก็ไปเอารถไปจอดคุยกันทางโทรศัพท์ไปถึงก็เอาเงินให้นะครับ
ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ย ทางคนที่ไปจำนำเนี่ย
ก็เอาพักพวก นะครับ สี่ห้า คน นะครับอืม ใช่ค่ะ
ไปตามไอ้คนที่รับจำนำ

เขาเรียกว่าไปอุ้มมาแล้วก็ถือโอกาสนะครับ

เพราะโดนข้อหาขู่กันโชค

ปล้นทรัพย์ลักทรัพย์พกอาวุธปืน
ไปในเวลากลางคืนใช้ยานปาหนะ

การทำก็คือการที่ไปเอา

ที่ไหนไอ้นี่มันก็บอกว่าไปเอาที่อพาร์ทเมนต์นี่
เห็นหมดแล้วครับว่าใครทำอะไรนะครับ
ก็ตำรวจก็เห็นอะไรก็เห็นนะครับ
ประกอบกับมีทนายดังนะครับพาไป

คุณนิวครับผมเคยเจอแบบนี้ในคุก

ถือว่าเป็นโทษร้ายแรงคืออย่างนี้ครับ
ถือว่าปล้นนะครับขู่กันโชคนะครับ
ใช้ยานพานะบวกเพิ่มนะฮะ ค่ะ
ไปเวลากลางคืนมีอาวุธไปกันหลายคน
ค่ะแล้วกันโชคทรัพย์อะไรอีก
วกกันไปเป็นเพื่อนมายี่สิบปี
ถามว่าการกระทำแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ
มีลูกมีหลานมีเพื่อนอะไรก็ต้องระวังไว้นะครับ
บอกว่าไปชวนทวงหนี้หน่อยไปด้วยกัน

รวบตัวเป็นแก๊งห้าคนหกคน
จริงไม่จริงไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปตาม
มันก็บอกเออไปเอาที่นู่นไปเอาที่นี่นะ

แสดงว่าต่อให้เราอาจจะถูกโกงถูกหลอก
ก็จริงแต่เราก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้นด้วยตัวเองต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ดีที่ดีที่สุดเราต้องไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับ
ในกรณีอย่างนี้ไปจำนำโดยวิธีที่ผิด
อย่าลืมนะครับบ่อนเนี่ยเราไปเล่น
หรือว่าไปบอลออนไลน์เด็กนักศึกษาพ่อแม่ซื้อรถให้นะครับ
หวังว่าจะใช้ขับไปมหาวิทยาลัยขับไปขับมาก็ไปเล่น

แล้วตัวเองเนี่ยเอาไปตึ้งได้หรือไม่

ขอให้นามสกุล เดียวกันมันเอาทันทีเลยครับ อ้อ
เพราะว่าถือว่านามสกุลเดียวกันก็รับมา

ปล่อยต่อ ปล่อยต่อจะไปชำแหละทำอะไรนะครับ
หรือว่าจะเอาไปขายคนที่คิดว่า
สามารถจะขับรถแบบเพศนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมีทะเบียน

เห็นไหมครับว่าโลกวันนี้มันน่ากลัวยังไง

ผมพูดวันนี้คงไม่จบครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าผู้ที่ใช้รถจำนวนมาก
เอาไปขายรถหลุดจำนำไป

มันเป็นการจำนำโดยที่ไม่ถูกต้อง

ถามว่าสนใจไหมสนใจไฟแนนซ์

สนใจราคาถูกพอถูกมาเขาก็ปล่อย

ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณชุวิตตีแสกหน้ากันต่อ
เรื่องเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะ

หรือใครอาจจะมาหลอกเราก็เป็นไปได้

ต้องติดตามกันต่อพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวเด็ดให้ตีแสกหน้า
วันนี้ลากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ